วันใหม่ชอไทยเศษ พลิกล็อกแพ้น็อกให้กับหลานย่าโมววัฒนะในการชกที่จังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาก่อนที่ฟ้าวันใหม่นั้นจะยอมรับว่าได้ล้มมวยเพื่อแลกกับเงินห้าแสนบาท
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ คุณณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ของศึกเพชรยินดี ก็ออกพูดถึงคนที่จ้างฟ้าวันใหม่ บอกว่าต้องการนำตัวมารับโทษให้ถึงที่สุด
ส่วนฟ้าวันใหม่ยังตอบไม่ได้ว่าจะให้โอกาสหรือไม่แต่ตอนนี้ต้องรับโทษตามกฎหมายในสิ่งที่ทำก่อน
ส่วนฟ้าวันใหม่ยอมรับนะครับว่าก่อนนี้เคยล้มมวยมาแล้วสามครั้งและก็ครั้งนี้เนี่ยรับสินบนเนื่องจากต้องการนำเงิน ห้าแสน บาทไปเปิดฟาร์มไก่ชนครับ